มาดูเรื่องของพระนะคะที่ก่อเรื่องไม่ดีไม่งามเกิดขึ้นนะคะ
เป็นพระลูกวัดวัดดังแห่งหนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการ
ถูกตำรวจรวบตัวค่ะ
เพราะว่าไปก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศลูกสาวตัวเอง
ตอนที่เธออยู่ในห้องเช่าตามลำพังค่ะ
นี่ก็เป็นภาพตอนที่พาไปศึกเรียบร้อยแล้ว
นะคะแล้วก็ตำรวจสืบสวนสพสำรงเหนือคุมตัว

ผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบสองปี
นะคะก็ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีข่มขืนกระทำชำราวเยาวชน
อายุต่ำกว่า สิบห้า ปี ซึ่งเป็นผู้สืบสันดาน
ก็คือไปข่มขืนกระทำชำราว

เบื้องต้นก็ยอมรับสารภาพว่าเป็นบุคคลตามหมายจับ
แต่ยังไม่ขอให้การในรายละเอียดของคดีนะคะ
ผู้เสียหายอายุสิบสี่ปีคุณผู้ชมค่ะ
ก็มากับญาติไปร้องเรียนเพจสายใหม่ต้องรอด
บอกว่าถูกผู้ชายคนนี้ซึ่งเป็นพ่อแท้

ไปแจ้งความมาแล้วแต่คดีไม่คืบค่ะ
คดีนี้ย้อนกลับไปเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมา
ตอนนั้นผู้เสียหายอยู่ในห้องเช่าคนเดียว
พระพ่อเนี่ยมาหาลูกสาวที่ห้อง

ทำร้ายร่างกายบังคับเธอ

เธอก็ไปเล่าให้ยายฟัง แล้วก็ไปแจ้งความค่ำวันเดียวกันนั้นเลยนะคะ ครับ
ผ่านไปเป็นอาทิตย์นะคะเป็นอาทิตย์เป็นสัปดาห์คดีไม่คืบหน้า
ก็เลยตัดสินใจเข้าร้องกับเพจสายใหม่ต้องรอดค่ะ
น้องบอกว่าคือถูกพ่อกระทำนะครับแต่ว่ามีการแจ้งความแล้ว
แล้วก็คือพ่อเนี่ยยังคงส่งข้อความมาลักษณะเชิงชู้สาวอยู่
ว่าขอให้ท่านช่วยเร่งรัดให้สักนิดหนึ่งนะครับ
เหลือแค่ขออนุมัติศาลออกหมายจับเท่านั้น

ข้อความแบบนี้ข้อความเชิงชู้สาวที่ผู้เป็นพ่อ
ส่งมาให้ลูกเนี่ยทำให้เธอรู้สึกเครียดนะคะ
เครียดจัดถึงขั้นอยากจะคิดสั้นเลย
แต่เธอบอกโชคดีที่เพื่อนสนิทคอยให้กำลังใจและห้ามไว้
มันก็เลยไม่เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นนะคะ
ล่าสุดมีรายงานบอกว่าผู้ต้องหารับสารภาพแล้วว่าก่อเหตุจริง
แต่ไม่ยอมเปิดเผยว่าทำไมถึงทำแบบนั้น

และประสานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
มารับผู้เสียหายไปดูแลแล้วค่ะ